เพิ่มพลังแห่งความสุขกันหน่อยนะคะ พูดถึงเรื่องเรื่องราวของสัตว์เมนู ครับ
วันนี้เริ่มต้นจัดเต็มคือข้าวมันไก่ก่อนเลย

ไปกันที่นี่เลยคุณผู้ชมจังหวัดขอนแก่นนะคะพาไปที่ร้านข้าวมันไก่ขามแก่นค่ะ
เผินแล้วก็อ้าวร้านข้าวมันไก่ทั่วไปนี่
แต่คุณผู้ชมค่ะร้านนี้เขามีโซโลแกนว่า

คือหลายคนเป็นเกาะอาจจะกังวลเรื่องการกินไก่ใช่ไหม

สายพันธุ์นี้ถูกทีมงานนักวิจัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นคิดค้นวิจัยขึ้นมาค่ะ
ทำให้เนื้อไก่พันธุ์นี้จะนุ่มแล้วก็ไม่เหนียวเหมือนไก่บ้าน
แถมยังเป็นไก่ที่มีกฎยูริกต่ำด้วยคุณ

แล้วก็ผ่านกระบวนการเลี้ยงที่ถูกหลักวิชาการและโภชนาการด้วยนะคะ
ทำให้คนที่เป็นเกาต์เนี่ยกินไก่ได้อย่างสบายอกสบายใจนะ

เขาขอสองจานได้ไหม เขากินไม่อิ่ม

เออเกากันเต็มไปหมดเลยทีนี้
งานนี้ต้องไปสั่งแล้วนะคะ
ก็เมนูที่นิยมกันก็คือนี่ค่ะ
ข้าวมันไก่ไซสยักษ์ค่ะคุณผู้ชม

แล้วรอบข้าวเนี่ยค่ะ
เขาก็จะวางไก่ต้มไก่กรอบไก่ย่าง
เลือดไก่ต้มสุกเครื่องในไก่แตงกวา

ใส่ลงไปแบบไม่หวงเครื่องกันเลย

กินทุกอย่างอ้าวจัดเต็มแบบถาดไซยักษ์อย่างนี้
พิเศษมากคุณน้ำซุปเขานี่เลิศจริงนะคะแล้วก็น้ำจิ้มอ้าว
น้ำจิ้มมีอะไรน้ำจิ้มข้าวมันไก่น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มไก่ทอด
ครับ น้ำซุปเนี่ยนะคะเติมได้ไม่อั้นค่ะสำหรับข้าวมันไก่ไซยักษ์ที่เห็นไปเนี่ย
ทานได้สักแปดคนนะคะคุณ แต่ถ้าคุณชนะไปก็ไม่แน่ใจ อืม
อาจจะกินคนเดียวหมดหรือเปล่า ต้องไป พิสูจน์นะ โอ้โ ห
เกาพุงแตกแน่เลย ไม่เป็นไรหรอกนะกินของอร่อยนะ ครับ
ไปพิสูจน์ความอร่อยกันได้ค่ะที่ด้านหน้าโรงแรมโคสะเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ
เปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงครึ่งขายไปจนกว่าของจะหมดนู่นแหละ
ก็ไม่รู้นะจะหมดช้าหมดเร็วเอาเป็นว่าโทรไปสอบถามกันก่อนละกัน
ไก่ขามแก่นเด้อ อีกหนึ่งที่น่าสนใจคือศูนย์ข้าวมันไก่เนี่ยผมว่าคงจะรสชาติแบบ
สีของข้าวมันใช่ไหมห อมมันแล้วก็อร่อยแน่
ใช่เพราะส่วนใหญ่เขาจะใช้น้ำต้มไก่มาหุงข้าว
คือความอร่อยของข้าวมันไก่ไม่ได้อยู่แค่ตัวไก่นะต้องอยู่ที่ข้าวมันด้วย
น้ำจิ้มด้วยน้ำซุปด้วยทุกอย่างมันคือองค์ประกอบ
แปลว่าร้านนี้ต้องเด็ดจริง เออเกากินจามเดียวก็ได้ อืม
เพราะว่าชามมันใหญ่ ส่วนเขาชามเดียวไม่พอแน่นอนเลย
ใครที่เป็นเขาทานได้นะสำหรับข้าวมันไก่ร้านนี้นะครับ